มันมีขวดโหลติดที่หัวมันนะคุณผู้ชมติดนานอยู่ห้าวัน

ลำบากพ่อแม่พี่น้องที่เห็นทำยังไงดีอยากจะช่วยก็ช่วยนะ

แต่เขาจะใช้วิธีการไหนช่วยได้หรือเปล่า

เห็นแต่เสือสิบเอ็ดตัวในโหลยาดอง

สุนัขในโหลยาดองอันนี้ผมไม่เคยเจอจริง
อันนี้เอาเอาหัวเข้าไปแล้วเอาออกไม่ได้อะค่ะ
เพราะว่าพอมันเข้าไปแบบนั้นแล้วมันจะกินอะไรยังไง
ไม่ได้หรอกยังดีนะที่ยังโผล่จมูกออกมาหายใจได้หน่อยค่ะ
พอเจ้าหน้าที่เขารับเรื่องนะว่าสุนัขเนี่ย
ถูกโหลเนี่ยมันติดอยู่ในหัวเนี่ยนะคะเขาก็เลยต้องระดมกำลังกันนับสิบคนค่ะ
เป็นเจ้าที่อาสาหงษกุลไปที่ซอยบงกฎเจ็ดสิบเก้าตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
เพราะว่าพลเมืองดีเขาแจ้งมาบอกว่ามีน้องหมาตัวสีขาวนี่แหละนะ
เพศเมียอายุประมาณห้าปี มันมีหัวหัวมันเนี่ยมีขวดโหลติดอยู่เอาออกไม่ได้
แล้วนับวันท่าทางมันชักจะอิดโรยไปทุกทีทุกที ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปถึงก็พยายามที่จะจับหมา ครับ
ธรรมดาแหละมันก็คงตกใจอะนะ ตะเลิดไปหมดอะใช้ทุกวิธีอะคุณ มีอะไรอุป แล้วจับไงอะ นั่นน่ะสิ
ทาง นี่ดูดิ มันคงตื่นคนมากอะค่ะ
ใช่มันก็ตะเลิศเข้าไปนะคะบริเวณไซส์งานที่มีการเตรียมของก่อสร้างอยู่นะคะ
เป็นงานบริษัทเครนที่อยู่ในซอยทีนี้ก็ต้องประสานให้อาสากู้ภัยอีกคนนะคะ
มาช่วยกันนั่นแหละแต่สุดท้ายค่ะมันคงเหนื่อยมันก็เลยไปหลบใต้รถกระบะคันนี้
ไปนอนลิ้นห้อยอยู่ใต้รถกระบะ ใช่แล้วก็ ลากออกมาได้สำเร็จนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ใช้กันไกลค่ะค่อยตัดขวดโหลพลาสติก อะปลดเปลื้องออกมาได้
เป็นยังไงน้องหมาท้ายที่สุดแล้วโล่งแล้ว หายใจหายคอสะดวกขึ้นจะเอาปงอ้าปากก็ได้แล้ว
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปถามว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไร
คนงานบริษัทเครนเนี่ยบอกว่าหมาตัวนี้นะมันแอบไปกินอาหารลูกหมาที่เพื่อนร่วมงานใส่ไว้
ในช่วงปีใหม่ใส่ขวดโหลเอาไว้ มัน อยากจะจับฉลากหรือเปล่า
มันไม่ใช่จับฉลากในขวดโหลอย่างนั้นฮะน้องใบตองแต่พอมันเข้าไปปุ๊บ
หัวมันใหญ่มันคับอยู่ในโหลพลาสติกนั่นน่ะ
ใช่มันก็เลยออกไม่ได้แล้วไม่รู้จะทำยังไงก็เลยอยู่อย่างนั้นไป
แต่ว่าท้ายที่สุดก็ช่วยได้ปลอดภัยแล้วนะคะ
เป็นเรื่องน่ารักเรื่องยินดียามเช้า
เราได้เห็นเรื่องของศาสตร์เรื่องของหมาแบบนี้มันเรื่องใกล้ตัว
เราเห็นแล้วก็แบบว่าโอ๊ยเอ็นดูมานะ
ฝากชื่นชมทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ จริง
คือไม่ได้แค่ช่วยเหลือคนเจอกับสัตว์ที่มันประสบเหตุอะไรแบบนี้

หลังจากนี้ก็อย่าเอาหัวไปมุดอะไรเล่นอีกนะ
เดี๋ยวจะติดกลับมาแบบนี้อีกนะคะ